กรมศุลกากรทางการค้าของไทยเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยไทยเราเองมองว่าการประชุมอาเซียนซัมมิต
ที่จะเกิดขึ้นช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกานี้
น่าจะมีทางออกเพราะว่าจะมีการย้ำ
แล้วก็ขอให้ทางสหรัฐทบทวนในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง

แต่ทีนี้ค่ะนายกก็บอกนะบอกว่าจริงรัฐบาลรู้อยู่แล้วแหละ

แล้วตอนนี้รัฐบาลไทยเองเนี่ยก็กำลังพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้อยู่นะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สิทธิพิเศษทางภาษีกับสินค้าไทย
นายกบอกแบบนี้ค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมายแต่ละประเทศ
ก็จะมีหน่วยงานคอยกำกับคอยดูแลอยู่
อย่างไทยเองรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามเจรจาต่อรองมาตลอด
แต่ว่าการเจรจาอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้
ต้องจัดการปัญหาในประเทศของเราเองด้วย
อย่างเรื่องแรงงานรวมถึงเรื่องอื่น
ทุกฝ่ายก็กำลังเร่งแก้ไขนะคะ
ดังนั้นนายกบอกว่าขออย่านำเรื่องนี้มาเป็นปัญหาทางการเมือง
หรือว่าอย่าเอาไปพูดต่อกันไปให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่าเดิม
เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้

คือไทยกับสหรัฐก็ยังต้องค้าขายกันอยู่นะคะ
และเมื่อเช้านี้ค่ะนายกิรติรัชโนรักษาราชการแทน
อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็
เป็นการตัดชั่วคราวแล้วจะมีผลบังคับใช้
คือ ยี่สิบห้า เมษายนปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คือถ้าประกาศไปแล้วก็มีผลอีกหกเดือนข้างหน้า
นะฮะก็เมษาปีหกสามนะฮะ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าไทยไม่ได้ถูกกีดกัน
แล้วก็ไม่ได้เสียหายสูงถึง สี่หมื่น ล้านบาท
ตามที่หลายฝ่ายอาจจะเข้าใจ
แต่ทีนี้ก็ถามค่ะว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรไหม
ซึ่งท่านก็บอกว่าจะมีผลกระทบประมาณร้อยละ ศูนย์
ถ้าเกิดว่าคิดเป็นมูลค่านะคะคุณผู้ชม
ก็คือ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ก็คือยืนยันไม่ถึงสี่หมื่นล้านนะฮะ
ส่วนสินค้าไทยก็ยังสามารถส่งเข้าสหรัฐได้ตามปกติ
แต่ว่าผู้ค้าเองอาจจะมีภาระเรื่องภาษีเพิ่มขึ้น
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
ซึ่งก็มีความหวังนะคะว่าในการประชุมอาเซียนซัมมิต
จะเกิดขึ้นวันที่สองถึงสี่พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เกิดขึ้นที่บ้านเรานี่แหละแล้วจะมีเวทีคู่ขนาน
คือมีตัวแทนจากทางสหรัฐมาด้วย
ดังนั้นไทยเราก็อาจจะขอเจรจากับผู้แทนรัฐบาลสหรัฐ
เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในปีที่ผ่านมา
กับหลายประเทศแล้วเหมือนกันทั้งอินเดียทั้งตุรกี
แล้วก็มีข่าวขู่ออกมากับไทยตั้งนานแล้วล่ะ
แล้วก็มันจะมีการประกาศในช่วงแบบนี้
ต้นเดือนพฤศจิกายนหรือว่าปลายเดือนตุลาคมนะครับ